คุณผู้ชมคะช่วงนี้มันเป็นช่วงของบรรยากาศที่เราจะได้เห็นมีการจับใบดำใบแดงในหลาย ๆ พื้นที่
ใช่ค่ะคนที่จับได้ใบแดงเห็นภาพเป็นลมล้มพับมาก็เยอะแล้วเยอะค่ะ
นะคะแล้วก็แน่นอนจะมีเหล่าบรรดาครอบครัวไปยืนเชียร์กันลุ้นขอให้ได้ใบดำ
แบบนั้นเหตุการณ์นี้มีคนเป็นลมเหมือนกันแต่เป็นคุณแม่
ของลูกชาย ลูกอะจับได้ใบดำนะแต่
แม่เป็นลมได้ยังไงลองดูค่ะ
ปล่อยมัน ไม่ตายก็หายใหม่ได้แม่โอ้ไปหมดเลยอะช่างมันแม่ โอ้ไม่มีแม่ไม่ตายก็หาใหม่ได้แม่ไม่เหลือเลยอะมาคืนบ้างเหรอ ไม่รู้หนูยืนอยู่ทางนู้นกัน เอาไปหมดเลย เอาไปหมดเลยขอคืนบ้างแม่
นี่แหละค่ะ

เพราะว่าทั้งพี่ปอและคุณผู้ชมจะงงว่าเอ้า
ในเมื่อลูกจับได้ใบดำแล้วทำไมแม่เป็นลม
ก็เพราะว่าตอนที่จังหวะเนี่ยแหละค่ะ
คือคุณป้าเสื้อเหลืองท่านเนี่ยที่เห็นเป็นลมอยู่เนี่ยคือ

เขาเป็นชาวบ้านห้วยรังตะมนต์ระบำ

หลังจากที่โอ้ตอนแรกดีใจเลย

พอดีใจได้ไม่นานสภาพเป็นแบบนี้เพราะอะไร
เพราะเงินสองหมื่นที่ใส่ในกระเป๋าอะมันหายไปเลย
พอรู้ว่าเงินหายป้าวันเพ็ญเข่าอ่อนเป็นลมค่ะ
ญาติญาติและเจ้าหน้าที่พยาบาลประจำหน่วยคัดเลือกตรงนั้น
รีบเข้ามาช่วยเหลือและช่วยกันปลอบใจนะคะ

เงินที่หายไปเป็นเงินที่เพิ่งได้จากการขายมันสัมปะหลัง
เอาเงินใส่ไว้ในกระเป๋าผ้าใบเล็กอะค่ะ
แล้วเก็บเอาไว้ในกระเป๋าสะพายอีกทีแบบนี้

ตอนหลานบอกว่าขอเงินหน่อยลองฟังเสียงดูค่ะ
เนี่ย เนี่ย มันปิดไว้อย่างนี้แหละ เริ่มตังค์หายเท่าไหร่นะ สองหมื่นกว่า ถ้าถามว่าได้คืนถามว่าได้
คืนไหมคงไม่อะ ก็ใช่ แจ้งไปก็เท่านั้นแหละ
โอ้โหร้องไห้เป็นลมเข่าอ่อนอย่างเงี้ย

ที่ศาลาหอประชุมที่ว่าการอำเภอลานศักดิ์
มันเป็นจุดคัดเลือกการเกณฑ์ทหารนะคะ
ก็มีทหารกองเกินเข้ารับการจับใบแดงเป็นจำนวนมาก

แล้วก็ญาติมายืนลุ้นให้กำลังใจเนี่ยดูดิเยอะ

คนมันก็จะแออัดเต็มไปหมดเลยนะคะ
โจรล่ะค่ะมันคงสบอากาศ
ตอนที่เหล่าบรรดายญาติพี่น้องยืนออกันอยู่ด้านนอก

กำลังลุ้นด้วยไงมัวแต่ดูในนี้ใช่ไหมล่ะ

มันคงสบโอกาสขโมยเอาทรัพย์สินง่ายดายเลย
เรียกได้ว่าตัวผู้เสียหายเขาไม่รู้ตัวเลยอะ
นี่ถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะคุณผู้ชมต้องระวังให้ดีนะคะ
ใครที่ไปอยู่ในสถานที่ที่มันมีคนเยอะนะ
บางทีโดนกรีดกระเป๋ากันไม่รู้ตัว

นี่เราไม่รู้เลยใครเป็นมิจฉาชีพบ้างนะคะ